วันนี้เรื่องหึงห่วงเยอะนะฮะ มีอีกแล้วเหรอคะพี่อุ๋ย
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือผู้ชายคนนี้ความจริงเขาเลิกกับแฟนไปนะ
ค่ะเป็นปีแล้วนะฮะ แฟนเขามีแฟนใหม่แล้วนะครับ เป็นปีแล้วเหรอ
ซึ่งเขาก็รับรู้นะฮะเช้าวันนี้ไม่รู้นึกยังไงนะครับ
ดักรออดีตแฟนสาวหน้าโรงงานแถวปฐุมธานีแล้วใช้มีดจี้เขา
พาขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป สุดท้ายเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นรถกระบะอีก อืม
ค่ะ ขับกระบะพาหนีต่ออีกเอาดูตรงนี้ก่อนนี่ฮะ อุ้ยนี่เขาให้
ให้ผู้หญิงนั่งข้างหน้านี่ ก็เอามีดจี้บังคับคงกลัวว่าจะกระโดดหนี
เนี่ยอุ้ยนั่งแบบซ้อนไขว้ขาเลยอะ โอ้โห นี่ฮะ แล้วไปเปลี่ยนเป็นรถกระบะนะ
ค่ะแล้วหนีต่ออีกนะครับทุกผู้ชมครับนี่เหตุการณ์ช่วงเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
เช้าวันนี้นะครับหน้าโรงงานแห่งหนึ่งแถวตะบนบางครูวัด
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับนี่คนก่อเหตุนะฮะ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ ขี่รถออกจากหน้าโรงงาน
หนีไปทางเส้นเรียบทางพิเศษมุ่งหน้าชนบุรีนะครับแต่ไปเปลี่ยนเส้นทางนะฮะ
นี่ก่อนเกิดเหตุนะครับ ก่อนที่จะถูกจี้ตัวแล้วก็พาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเนี่ยทางหญิงสาวผู้เสียหาย
เขาซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแฟนใหม่มาก่อนนะฮะ เพื่อจะมาทำงาน ค่ะ อ่า
นี่อันนี้คือก่อนจะถูกจี้ขึ้นรถไปกับแฟนเก่านะ ค่ะ
ซ้อนท้ายจักรยานยนต์แฟนใหม่มาทำงานเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
พอลงรถจักรยานยนต์เพื่อจะเข้าไปทำงานในโรงงาน อดีตแฟนเนี่ยมาดักรออยู่ อืม
เอามีดจี้บังคับให้ขึ้นซ้อนหน้ารถจักรยานยนต์ไป ค่ะ
แล้วก็ขี่หายไปเลยเช้าวันนี้นะฮะนี่เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วเห็นไหม
แค่สองนาทีเองนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
แฟนนุ่มของหญิงสาวผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความนะฮะที่สพมปฐุมธานี
นี่นะฮะคุณอัดนะครับ คือคุณอัดบอกจะมาบอกว่าผมเป็นแฟนใหม่ก็ไม่ใช่นะ
ผมคือแฟนปัจจุบันเลยนะ อืม
เพราะว่าแฟนผมเนี่ยเลิกกับแฟนเก่าเป็นปีแล้วนี่นะฮะ
แล้วมาเอามีดจี้บังคับแฟนผมขึ้นรถไปเลย
จากนั้นสพเมืองปฐุมธานีนะครับก็ตามหาเลยนะฮะ
ไปตามที่อยู่เลยนะครับของคนก่อเหตุเนี่ยบ้านอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ไปถึงบ้านของคนก่อเหตุไม่เจอตัวนะครับ
เขาก็ประสานเรื่องราวนะฮะแจ้งเรื่องแจ้งเหตุกันนะครับ
เพราะว่านี่โอ้โหมันเป็นการแบบจี้ชิงตัวไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
จนกระทั่งสพเมืองพัทยาเนี่ย เขาก็ประสานมายังสพเมืองปฐุมธานี นะ
หลังจากได้รับการประสานเรื่องราวที่แจ้งเหตุกันไปเนี่ยนะครับ
ว่าเออมีคนร้ายใช้มีดจี้นางสาวคณิตถาอายุยี่สิบหกปีจากหน้าโรงงานแถวบางคูวัดที่ปฐุมธานี
สพเมืองปฐุมธานีที่เขาไล่กล้องวงจรปิดนะนะเพราะว่า
ไปที่บ้านไม่เจอนะฮะที่นนทบุรีเนี่ย ก็พบว่าคนร้ายเนี่ย
พาผู้เสียหายขึ้นจักรยานยนต์หนีไปทางอำเภอบางศรี
บุรีเขาก็ช่วยตามหานะครับ จนสพเมืองพัทยา ไปเจอรถกระบะ
ริมชายหาดจอมเทียนซอยสิบสี่ทับหนึ่ง พบว่าคนก่อเหตุ
บังคับหญิงสาวผู้เสียหาย ให้ไปนั่งกินข้าวด้วยกันที่ริมชายหาด
ค่ะ ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวเลยนี่เห็นไหมฮะ
จับได้แล้วนะครับคนก่อเหตุชื่อกันตินันสินสมบูรณ์
อายุยี่สิบสามปีค่ะเสื้อสีน้ำตาลนั่งอยู่เห็นไหมฮะ
เขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมลิฟต์ วันนี้มานั่งกินข้าวริมชายหาดเหรอคะ?
ก็บังคับฝ่ายหญิงเข้ามา คือตั้งใจจะมาเคลียร์กับเขา
คือจะให้เขากลับมา คบกับ ตัวเองอีก นี่เห็นไหม เคลียร์อะไรอะ
คือทางผู้เสียหายบอกเธอก็จำยอมเพราะว่า ก็กลัวแหละ
เอามีดขู่บังคับตลอดเลย ตำรวจก็คุมตัวไปที่สภ.อืม เมืองพัทยานะครับ
ทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายนะฮะคุณคณิตถาบอกว่า
คนก่อเหตุเป็นอดีตแฟนเลิกกันไประยะหนึ่งแล้วนะครับ
เช้าวันนี้เนี่ยไปดักรอเธออยู่ที่หน้าโรงงาน
พอเจอเธอใช้มีดจี้บังคับให้เธอขึ้นจักรยานยนต์ไปด้วย
แล้วพามาที่บ้านที่นนทบุรีเปลี่ยนเป็นรถกระบะ
แล้วก็ให้เธอเนี่ยขึ้นรถกระบะ
แล้วขับพามาที่พัทยาที่ชนบุรี ระหว่างทางเธอบอกเธอกลัวมาก
ไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้โทรขอความช่วยเหลือจากใคร
เพราะผู้ก่อเหตุมีอาวุธ โดยผู้ก่อเหตุพยายามง้อขอคืนดี
ไม่ถึงขั้นมีอารมณ์โมโหร้ายหรือว่าดุร้ายให้เห็น
แต่เธอก็ไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ส่วนนายกันตินันคนก่อเหตุนะครับไม่ให้การอะไรนะฮะ
อ้างแค่ว่าทำไปเพราะต้องการง้อขอคืนดีแฟนสาวเท่านั้น
กันตินันเนี่ยยังตามราวีไม่เลิก แล้วก็ไม่เคยเห็นก่อเหตุถึงขั้นแบบตามรังความอะไรขนาดนี้
จนกระทั่งเช้าวันนี้เขาขี่รถมาส่งแฟนที่โรงงาน พอมาถึงเนี่ยอยู่ดีๆจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาจอดขวาง
แล้วก็ชักมีดออกมาขู่ แล้วดึงมือแฟนเขาขึ้นจักรยานยนต์ไปแล้วก็พาขี่หนีหายไปเลย
คือเหมือนกับว่าเขาในความคิดผมนะน่าจะตามตามหาแต่ไม่เจอ
เพราะผู้ชายมันมาลาวีครับไม่ไม่ไม่ไม่นี่แต่ทางผู้หญิงเองอะตัวผู้หญิงเองมาอยู่กับผมแล้ว
ผมไล่ตามไปถึงบางศรีเมืองผมไม่รู้ว่าณตอนนั้นคือตั้งแต่หน้าบริษัทคือไม่รู้ว่าเขาพาไปไหน
แต่ด้วยที่ว่าผมถามเพื่อนพ้องผม รู้ว่าบ้านผู้ชายอยู่ตรงนี้ ผมเลยตามไปนู่นเลย
ขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายนะครับก็ถูกนำตัวช่วยเหลือมาเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้ก็ถูก พามาที่สพเมืองปฐุมธานีแล้วนะครับท้องที่เกิดเหตุ
เธอบอกเธอยังตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่า นายกันตินันเนี่ยจะทำถึงขั้นขนาดนี้
เอามีดเนี่ยขู่พาขึ้นจักรยานยนต์พาขึ้นรถกระบะให้พาให้หนีไปด้วย ค่ะ
นายกตินันเคยเป็นแฟนเก่าเคยคบหากันแต่พอเลิกกันไปแล้ว ยังตามราวีไม่ยอมเลิก
พยายามมาตามหาอยู่อย่างต่อเนื่องเธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ กลัวค่ะ แล้วเขาขู่เรายังไงบ้างไหมคะ ก็บอกให้ขึ้นรถอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฉุดพาเขาขึ้นจักรยานยนต์ก็พาไปเปลี่ยนรถกระบะที่บ้าน
แล้วก็พาไปพัทยาแต่สุดท้ายก็ถูกตามจับได้นะฮะ

โหนี่ตักกะอะไรเนี่ยบอกอยากพาเขาไปเที่ยวแล้วไปเอามีดไปจี้เขาอย่างนี้
บอกจะพาไปเที่ยวสักวันสองวันเดี๋ยวจะพามาส่งกลับมาทำงาน
ภูมิกับการสพเมืองปฐุมธานีนะครับพันธมตเอกวิวัตรอัศววิบูรณ์นะครับ
บอกว่าผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพนะอ้างว่าทำไปเพราะทำใจไม่ได้ที่ต้องเลิกกัน
อยากจะเคลียร์อยากจะคบกันอีกนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง นั่นน่ะสิ
จะอ้างอะไรก็ว่าไปแต่ตำรวจแจ้งข้อหานะครับห้าข้อหานะฮะ
ข่มขืนจิตใจผู้อื่นเรื่องของอาวุธก็คือมีดนะฮะเรื่องนวงเหนียวกักขังนะครับ
พยายามทำร้ายร่างกายแล้วก็ข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวนะครับ
และตรวจสอบประวัติอาทยากรของนายกันตินัน เป็นยังไงคะ?
เคยก่อคดีข่มขืนกระทำชำราว ในพื้นที่สภ.โอ้โห บางศรีเมืองที่นนทบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้วนะครับ